กลับมาชมข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อนะคะ
ต้องบอกว่าชื่อของบังแจ๊กเนี่ยกลับมาถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลังที่แม่ออกมายอมรับว่าส่งมือถือไปให้บังแจ๊ก

ขณะที่วันนี้ค่ะเพจดังออกมาจับพิรุษ
ถึงข้อมูลที่อยู่ของบังแจ๊กด้วยค่ะ
ว่ามีอะไรหลายอย่างที่ต้องสังเกตให้ดีนะคะ
เพราะว่าเขาไปดูพิกัดการใช้ข้อมูลแอคเคาน์ของคุณแตงโมเนี่ย
คาดว่า ส่งมือถือในเมืองบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐ
ซึ่งบางแจ๊กก็ยอมรับกับ ไทยรัฐว่ามือถือ อยู่ที่เขาอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้ อยู่ที่ มือไง
และเขาอยู่ที่แคลิฟอร์เนียกำลังเตรียมตัวจะกลับประเทศไทย
เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเขาดูจากข้างหลังสภาพแวดล้อม
ข้างหลังรอบตัวบังแจ๊กเขาบอกว่า
อันนี้อยู่ที่เมืองชิคาโกรัฐอิลินอยส์มากกว่า
เพราะอะไรเพราะว่ารูปแบบของป้ายทะเบียนรถ
แล้วก็สีหัวดับเพลิงตรงนี้ มันเป็นของรัฐอิลินอยส์
ยอดการสังเกต แฟนพันธ์แท้จริงอะนะคะ
คือนอกจากนี้นะคะยังพบรูปบังแจ๊กถ่ายกับป้ายจราจร
อันนี้คือชัดเจนเลยว่ามีข้อความระบุว่าเป็นเมืองชิคาโก้ค่ะ
แล้วก็ยังมีร้านอาหารที่บังแจ๊กเข้าไปรับประทาน
แล้วก็เช็คอินพิกัด ก็บ่งบอกด้วยเช่นเดียวกัน

เพจนี้ยังคาดด้วยคาดด้วยนะคะว่าบังแจ๊กอาจจะใช้ชื่อ
เอกสารปลอมเพื่ออยู่ในสหรัฐอเมริกา
แล้วการแสดงข้อมูลที่ไม่ตรงไปตรงมาแบบนี้
ส ดำๆ เขียวๆ อะไรไหม รู้สึกห่วงี ใน คดีคุณ แตงโมที่ให้บุคคลอื่น
ซึ่งแสดงพิรุธหลายสิ่งเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของคุณตังโมได้
เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดปัญหาต่างตามมา
และไม่เชื่อว่าบังแจ๊กจะเดินทางกลับไทยได้ค่ะ
เขาบอกว่าเขาอยู่ที่แคลิฟอร์เนียฉะนั้นทุกอย่างที่ออกมาจาก
ปากเขาเนี่ยมันมันโกหกหมดเลยอะครับ ตอนที่เขาไลฟ์สดกับไทยรัฐเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยที่แคลิฟอร์เนียตอนนั้นนะมันยังมืดอยู่เลย แล้วผมครับ
เห็นดูสภาพแวดล้อมเนี่ยผมก็รู้ว่าเมืองของเขาที่เขาอยู่เนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่แคลิฟอร์เนียเพราะที่อเมริกาเนี่ย

ที่ของชิคาโกก็จะใช้สีแดง คือว่าเราไม่ต้องการให้ให้ให้บังแจ็คปล่อยภาพลับของแตงโมที่ไม่เหมาะสมออกมาครับ
มันไม่ได้ช่วยแตงโมเลย มันคือการหิวแสงมากกว่า แล้วไม่อยากให้เอาเขาเอาข้อมูลตรงนี้ไปไปแบล็กเมลเพราะเราก็รู้รู้อยู่ว่าสิ่งที่บางแจ๊กพูด
ถึงความเคลื่อนไหวของบังแจ๊กในตอนนี้นะคะ
คือบางแจ๊กเนี่ยพูดไปแล้วผมไม่แน่ใจว่าเขาจะจำได้ไหม
เรื่องที่เขาเคยพูดไปอันไหนเรื่องจริงอันไหนเรื่องไม่จริง
อืมนะฮะนะคะแล้วคือที่น่าห่วงก็คือ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือโทรศัพท์มือถือ คุณตังโม ตอน นี้อยู่ที่ บังแจ๊ก อยู่แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ ที่ มือไง
แจ็คนี่เป็นชาวปากีสถานนะคะเกิดที่อเมริกาแล้วก็เข้ามาไทย
เข้ามามาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
แล้วอยู่กับกวนแข่งรถกลุ่มเบนท์เรสซิ่ง
ถ้าจำกันได้เคยมีเรื่องข่มขู่เซเลปคนดังหลายคน
คุณบุ๋มปนัดดาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะมีการชักอาวุธปืนสงครามโชว์เหมือนจะเอาชีวิต
ก็มีคดีตามมาเยอะค่ะเพราะว่าเคยถูกจับฐานลอบเข้าเมือง
ส่งออกนอกประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถูกแจ้งความดำเนินคดีหลายครั้ง
ไม่ว่าจะเป็นน้องเนยเน็ตไอดอลอดีตภรรยาของคุณเก่งลายพราง
ที่บังแจ๊กอ้างว่าติดหนี้เขาสองล้านแล้วก็มีการขู่ปล่อยคลิปเฉา
ทวงเงินเขานะคะแล้วหลังจากนั้นถูกจับได้ว่าปลอมสลิปโอนเงินลงชื่อน้องเนย
แล้วเอาไปโพสต์เพื่อเรียกเงินจนเธอต้องไปแจ้งความ
หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือถูกคุณหนุ่มกัญชัยแจ้งความฐานปลอม เฟซบุ๊ก แจ๊ส สปุตนิก
แล้วโพสต์ชักปืนขู่คุณหนุ่ม ก็พัวพันกับหลายสิ่งหลายเรื่องทีเดียวนะคะ อ่าเนี่ย